อยากให้คุณผู้ชมไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดค่ะ
มีเหตุการณ์ที่คนร้ายปีนหอพัก
แล้วก็เข้าไปลักทรัพย์ลักทรัพย์สินไป
มูลค่ารวมกว่า ห้าหมื่น บาท
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ

ในวงกลมสีแดงก็คือคนร้าย
เป็นผู้ชายรูปร่างผอมสูงค่ะ

ภายในซอยอโยธยาตำบลไผ่ลิงอำเภอพระนครศรีอยุธยาเนี่ยค่ะ
แล้วก็ปีนไปปีนไปบนชั้นสองของห้องพัก
หลังจากนั้นนะคะสักประมาณครึ่งชั่วโมง
เดี๋ยวคนร้ายก็จะปีนกลับลงมา
เนี่ยค่ะกำลังปีนขึ้นไปเลย
โอ้โหใช้ปากคาบเหมือนไฟฉายอะค่ะ เนี่ยค่ะ อืม

ผ่านไปสักครึ่งชั่วโมงเนี่ยปีนกลับ
ปีนกลับลงมาแล้วก็เดินผ่านโรงจอดรถออกไป
คือก่อนก่อเหตุเนี่ยคนร้ายขี่รถจักรยานยนต์ยามาฮ่า
เข้าไปจอดในโรงรถเนี่ยค่ะ
สักพักก่อนจะขี่รถจักรยานยนต์ออกไป
ต่อมาคนร้ายย้อนกลับมาอีกครั้งเพื่อลงมือก่อเหตุนะคะ
ตำรวจภูทรพระนครศรีอยุธยาเข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุ

อยู่บนชั้นสองก็มีร่องรอยคนร้ายปีนเข้าไปทางระเบียงหลังห้อง
จากนั้นก็ถอดบานเกล็ดหน้าต่างออกแล้วก็งัดห้องเข้าไป
หรือค้นทรัพย์สินต่างๆจนกระจัดกระจาย
แล้วก็หลบหนีออกไปทางเดิม
นางสาวยุภาพรวัฒนาอายุสี่สิบปีเป็นเจ้าของห้องค่ะ
ทำงานประจำอยู่บริษัทแห่งหนึ่งก็เล่าให้ฟังว่าเพิ่งเลิกงาน
กลับไปถึงห้องพักเก้าโมงเช้า
พอเห็นสภาพตกใจมากห้องถูกลื้อค้นของกระจัดกระจายเลยนะคะ
พอตรวจสอบทรัพย์สินก็พบว่าทองรูปภัณฑ์
น้ำหนักหนึ่งสลึงหายไป
หลายรายการเลยค่ะมีแหวนสองวงมีสร้อยคอหนึ่งเส้น
สร้อยข้อมือหนึ่งเส้นพระเครื่องอีกกว่าร้อยองค์

ก่อนหน้านี้นะคะคุณผู้ชมเมื่อเดือนธันวาคมที่ผ่านมา
ก็มีคนร้ายเข้าไปขโมยรถจักรยานยนต์
ของคนที่พักอาศัยอยู่ในหอพักแห่งนี้ล่ะค่ะ

เคยมีคนร้ายไปก่อเหตุแล้วครั้งหนึ่ง
ก็เลยอยากจะให้ตำรวจเร่งติดตามคนร้ายมาดำเนินคดีให้ได้โดยเร็วค่ะ